บอกไปแล้วไปดูสภาพอากาศสภาพการจราจร
สถานการณ์น้ำตอนนี้กันหน่อยละกันนะ
ในทั่วพื้นที่เลยเพราะว่าเขาบอกว่า
อากาศหนาวเย็นอีกระลอกแถบภาคอีสาน

ส่วนฉะเชิงเซาตอนนี้ฝนก็ยังตกต่อเนื่อง

ตำรวจจราจรก็ต้องรับบทหนักกันเลย

ตำรวจจราจรออกมายืนโบกรถ

ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนกลางสายฝนค่ะ

ฝนตกต่อเนื่องนานติดกันหลายชั่วโมง
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่พักอาศัย
ในพื้นที่รุ่มต่ำก็มีน้ำท่วมขัง

ก็มีระดับน้ำสูงในช่วงน้ำหนุนด้วย
ทำให้การระบายน้ำออกเป็นไปด้วยความล่าช้าค่ะ

ก็ต้องเดินทางฝ่าสายฝนที่ตกหนักนะคะ

ที่กาลสินอุณหภูมิลดฮวบลงไปอีก

ทำให้อากาศกลับมาหนาวเย็นอีกระลอกหนึ่ง
ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้าน

ชาวบ้านต้องนำเศษไม้ที่มาก่อผิง

ผิงให้ควายค่ะเพราะว่ามันก็หนาว

ป้องกันการล้มป่วยเพราะว่าอากาศกลับมาหนาวเย็น

อากาศที่กลับมาหนาวเหมือนกัน ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่อสมเข้าตรวจรักษาชาวบ้านช่วงเช้านี้ค่ะ ให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยผู้สูงอายุ
ป่วยก็ต้องรักษาร่างกายให้อบอุ่น ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ป้องกันการเจ็บป่วยจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง

อากาศก็หนาวเย็นลงอย่างกระทันหันเหมือนกันนะคะ
เช้านี้วัดได้อยู่ที่ สิบห้า องศาค่ะ

แล้วก็สวมใส่เสื้อกันหนาวบรรเทาความหนาว

แล้วก็น่าจะมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ด้วย

และขอให้เกษตรกรระวังความเสียหาย
ต่อผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็ประสุทธิ์ด้วยค่ะ